ส่วนที่ป่าตองภูเก็ตนะครับ
ไม่น่าเชื่อว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เป็นการเกิดน้ำท่วมที่หนักที่สุดในรอบสิบปีครับ

อืม

ง โอ้โห โอเค
มันเคลมได้ไม่ใช่เหรอ โอ้ย เอา
เอาคำพูดเมื่อกี้ก่อนนะก่อนลุย น้ำท่วม นั่ง
มันเคลมได้ไม่ใช่เหรอต้องไปดูในกรมฐานท่าน
ว่าท่านซื้อกรมฐานที่ครอบคลุม
ภัยพิบัติทางธรรมชาติไว้หรือเปล่า

เดี๋ยวนี้ถ้าซื้อเพิ่มได้ซื้อเพิ่มนะครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะกรมฐานประกันภัยรถยนต์ปกติเนี่ยไม่

ฉะนั้นถามก็เลยซื้อเพิ่มได้ไหมจ่ายเบี้ยเพิ่มอีกนิดหน่อย

นี่คือน้ำท่วมป่าตองภูเก็ตคุณผู้ชม
เจ้าของคลิปเขาบอกร้องไห้เสียใจ
ไม่เสียใจได้อย่างไรดูสภาพข้าวของโซฟา
น้ำท่วมเข้าไปในร้านโซฟาลอย

เกือบมิดคันสัญญาณเตือนภัยในรถก็ดังลั่นตลอดเวลา

รถอื่นบริเวณนั้นก็จมน้ำในสภาพเสียหายหนักพอๆกันครับคุณผู้ชม
อีกคลิปที่สองคลิปจะเห็นมอเตอร์ไซค์หลายคันจมน้ำฮะ
นี่นี่ที่เห็นนะฮะนี่อันนี้คลิปที่สอง
มอเตอร์ไซค์หลายคันจมน้ำ
มีคนก็พยายามเดินมาเก็บขยะที่มันลอยลอยลอยฟ่องอยู่
น้ำก็ไหลเชี่ยวแรงซะละเกินถังขยะลอยเละเทะไปหมด
นะฮะคลิปนี้เขาบอกเห็นโซฟาจมน้ำด้วยนะ

เอาไปดูคลิปที่สามเลย
นี่ฮะคลิปที่สามเจ้าของคลิปเล่าบอกว่า
น้ำท่วมร้านเป็นครั้งแรกร้องไห้เสียใจ
ขอกำลังใจ คลิปนี้จะเห็นข้าวของในร้าน ครับ
คุณผู้ชมตุ๊บป่องตุ๊บป่องบางชิ้นลอยบางชิ้นจม
น้ำมันทะลักเข้าร้านคนในร้านก็พยายามตักขี้เลนออกจากร้าน
เรียกว่าเสียหายหนักครับรอบนี้ ค่ะ
ไปต่อกันที่คลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่งที่ผู้หญิง
กำลังขับรถฝ่าน้ำท่วมไหนฝ่าขนาดไหนสูงขนาดไหน

โอ้โหนี่น้ำน่าจะเทียมประตูนะ

โอ้โหคุณผู้ชมฮะนึกว่าเรือ
คลิปนี้นะครับเป็นคลิปช่วงที่ผู้หญิงกับเพื่อน
ขับรถฝากกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวฮะ
ตรงนี้ เนี่ย ฝน ฝนหนักอะ

คือจะรู้ว่าตรงนี้คือถนนเยาวราชภูเก็ต

เสียงคือทุกคนก็ตื่นตนกทุกคนก็กลัวกันหมดนะคะ

เดี๋ยวดับไง โอ้ถ้าเบาแล้วน้ำไหลเข้าถ้อยเสียเข้าเครื่องเรียบร้อยครับ
นี่ฮะเขาบอกว่าโอ้โหเห็นสติแทบหลุดอะรถจมน้ำไปต่อหน้าต่อตา
ต้องพูดปลอบใจกันให้กำลังใจกันระหว่างที่ขับรถไป
แล้วเนี่ยเขาขึ้นแคปชั่นแบบนี้เหรอ เป็นน้ำท่วมภูเก็ต ในรอบสิบ ปีเลยเหรอเออ ใน รอบสิบ ปี
คลิปนี้เจ้าของเนี่ยนะฮะเขียนข้อความบอกว่าน้ำท่วมภูเก็ตในรอบสิบปี
กองถนนเยาวราชนะฮะ
คุณผู้ชมครับภาพรวมสถานการณ์ฝนตกหนักในจังหวัดภูเก็ต
ส่งผลให้ น้ำท่วมขังเส้นทางการจราจรแล้วก็บ้านเรือประชาชนนะครับ
มีดินไหลด้วยนะมีดินไหลด้วยมีเสาไฟฟ้าล้มขวางที่อำเภอเมืองภูเก็ต
กระทู้ถลางเป็นเหตุให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน
ได้รับผลกระทบรวมสิบเก้าชุมชนและหมู่บ้านฮะ

ทุ่มครึ่งเมื่อคืนเขาบอกว่าน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วนะ
ส่งผลให้น้ำที่ท่วมขังในเขตเศรษฐกิจเทศบาลนครภูเก็ต
เข้าสู่ภาวะปกติอย่างที่ผมบอกครับ
เป็นแบบอาคารชิโนโปรตุกีสนะ อ่าใช่ตรงนั้นเลยดอม
นี่แหละครับก็เพื่อให้เช้านี้เนี่ยสู่ภาวะปกติ
คนจะได้ออกทำมาหากินท่องเที่ยวกันได้ต่อไปครับ ครับ
ภูเก็ตครับ แล้วหลังจากนี้ ภาคใต้ฝนจะเยอะแล้วนะครับ